เอาเวลาเราไป ร่วมแสดงความเสียใจในงานศพ
เราจะได้ของชำรวยอะไรบ้าง

ต่าง ช้อน อะไรอย่างเงี้ยนะอะไรประมาณนี้ใช่ไหม

เจ้าภาพเขาเอาสิ่งนี้มาเป็นของชำรวยครับ
เอาปลาร้าเอาน้ำปลาร้ามาเป็นของชำรวย
เขาบอกว่าจะช่วยลดค่าใช้จ่ายของแขกเรือที่ไปร่วมงานได้ครับ
เอาละครับไปที่วัดครองพิไกรนะครับ
หมู่ที่สามตะบนคลองพิไกรอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร
ลูกหลานญาติญาตินะครับประกอบพิธีชาปนกิจนะครับ
นางจอมผลคุณาจันทร์อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีท่านเสียชีวิต
คือด้วยอาการนอนหลับไปเฉยหรือที่เราเรียกกันว่าไหลตายนะฮะ
ตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งในวันชาปนกิจนะครับ
มีแขกเรือมาร่วมงานจำนวนมากญาติจึงนำของชำรวยนะครับ
เพื่อจะเตรียมแจกในงานศพเหมือนเช่นทั่วไป
แต่ที่แปลกก็คือนางสุนทรออมสินเป็นหลานสาวของผู้เสียชีวิตนะครับ
คือเธอเนี่ยเปิดโรงงานผลิตปลาร้าแล้วก็น้ำปลาร้าปรุงสุกจำหน่าย
คือเป็นเจ้าดังของสุโขทัยเขาอะเอาปลาร้าแล้วก็น้ำปลาร้าปรุงสุก
จำนวน หนึ่งพัน ชุดน้ำหนักรวมกว่า หนึ่ง ตันเนี่ยครับมาแจกเป็นของชำร่วย
ให้กับผู้ที่มาร่วมงานศพครับ
นางสุนทรเล่าบอกว่าเอาปลาร้ามาเป็นของชำรวย
เพราะว่าอยากช่วยเหลือลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
ในภาวะที่เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้
ที่สำคัญนะครับคนในหมู่บ้านทุกครัวเรือน
ก็ต้องมีปลาร้าไว้เป็นส่วนผสมในเมนูต่างอยู่แล้วในการทำอาหาร
จึงคิดว่าจะนำสิ่งที่เธอเนี่ยนะได้สร้างสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะครับ
มาตอบแทนมาแทนคำขอบคุณให้กับคนที่มาร่วมงาน
ส่วนแขกเหลือที่มาร่วมในงานนะครับเมื่อได้รับน้ำปลาร้านะครับ
ส่วนใหญ่ก็แปลกใจเพราะว่าปกติแล้วอย่างที่เราบอกกันนะ
ยาดมยามองตะเกียบอะไรพวกนี้นะฮะ
แต่นี่เป็นปลาร้าซึ่งเพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรก
ต้องถือว่าเป็นเรื่องดีนะเพราะว่าของชำรวยอื่นเนี่ย
บางทีเอาไปก็ไปวางทิ้งวางคว่างไม่ได้ใช้
แต่รับรองได้ว่าปลาร้าเนี่ยนะครับสามารถเอาไปปรุงอาหารได้
ได้ใช้อย่างแน่นอนฮะ อืม อืมค่ะไอเดียดีเนาะ